ย้อนกลับไปครับที่นนทบุรีมีเหตุการณ์ขับรถปาดหน้ากัน
คนที่ขับปาดขับเฉียวชนเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ยอมจะหยุดไม่ยอมจะคุยนะฮะ
ขับหนีไปเลยหลังจากนั้นผู้เสียหายก็ขับตาม

คนที่ก่อเหตุลงมาด่าไม่พอฮะ
กรวยสีส้มๆกรวยจราจรยกจะฟาดด้วย ไปฟาดเขา

ไหน

ให้ พ่อกูพ่อวะ กูขอตรวจรถ ทำไม
จับ อย่าจับ อ่าหนู
ว่าทำไมไม่ให้ส่วนลดอะถ้าไม่ จัดเดี๋ยวฟาดเลย ยก กรวยไปแบบนี้ฮะ เอาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับจุดนี้คือบริเวณหน้าทางเข้าเมืองทองธานี ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบเ ฮะ เฮ้ยเออ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณนงเยาว์อายุ สามสิบแปด เธอขับกระบะคันสีแดงนั่นนะฮะ
คันที่มีข้อข้างแล้วเปิดไฟตีฉุกเฉินกระพริบแบบนั้น
เนี่ยนะฮะเธอขับรถคันนั้นไปเฉียวกับรถคู่กรณี
ก็คือเก๋งคันที่ขับตามมา อา
เก๋งคันนั้นเนี่ยเป็นของคุณประภาสอายุ สี่สิบสอง ครับ
เฉียวชนกันตั้งแต่นู่นบนทางด่วนแจ้งวัฒนะ
นี่คือรถยนต์ของผู้เสียหาย คันนี้ นี่นะฮะ อื ม
ผู้เสียหายเล่าว่า ผู้หญิงคนที่ขับกระบะแดง
ขับตามรถตามหลังผมมาบนทางด่วนแล้วจู่ๆ

หักเลี้ยวแล้วเบียดมาชนรถของเขา
เข้ามาชนรถผมคุณตำรวจดูร่องรอยข้างรถหน่อย
ร่องรอยข้างรถเนี่ยชนตรงจุดนั้นเนี่ยเหมือนตั้งใจหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหม มันมีรอยอยู่ตรง นี้ประตูด้านห ลังเนี่ยนี่นะฮะอ๋ ออา ๆๆ
จนกระทั่งมาถึงหน้าปากทางเข้าเมืองทองธานี
ผมพยายามที่จะขับตามเธอมาบีบแตรให้เธอหยุดเธอไม่หยุด
แต่สุดท้ายหยุดเพราะเจ้าหน้าที่เรียกให้จอด
พอจอดปั๊บลงมาก็ด่าเลยครับ
พอเขาลงมาจากรถเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหายนี่นะคุณขวัญคุณผู้ชมค่ะ
พี่ครับทำไมพี่ไม่หยุดรถล่ะครับ
ถามไปยังไม่ทันได้คำตอบเจอคำด่าก่อนแล้วฮะ
ด่าไม่พอยกกรวยขึ้นมาจะฟาดเขาด้วย
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดครับเข้ามาระงับเหตุ
พาคุณนงเยาคุณพี่คนนี้ไปโรงพักสงบสติอารมณ์
คุมตัวขึ้นท้ายรถไปแล้วครับ
มีสักลายที่บริเวณต้นขาด้วยนะ
แต่ว่าแม้แต่ว่าตำรวจจะเอาตัวขึ้นรถนะท้ายกระบะ

ของเน่าเหม็นเต็มรถเลย

ผักเน่าผลไม้เน่าถุงขยะของกินกอง
ระเกะระกะอยู่แบบนี้ครับ โอ้โ
แล้วไปเจอกระเป๋าเป้เป็นกระเป๋าหนังสีน้ำตาล

หยิบออกมามีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง
ทั้งเนื้อทั้งตัวบนรถมีอยู่ร้อยเดียวครับ
กระบะแดงคันนี้นะฮะโอ้ดูเหมือนจะเป็นกระบะ

ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาการคลั่งที่ไปหยิบกลวย
แล้วก็ตะโกนด่าและจะฟาดทำร้ายคนนั้นคนนี้
เกิดจากอะไร มียาเสพติดในร่างกายไหม อืม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ
คุณแต่ว่าดิฉันแปลกใจตรงไอ้ของเน่าเสียที่มันอยู่บนรถอะ
คือมัน เยอะไง ก็งงอะนะคะไม่ใช่ว่ารถขนขยะสักหน่อยเนาะอาจจะต้องไปตรวจสอบ เออทำไมเก็บไว้เยอะขนาดนั้นนะ
แต่ที่สำคัญเมื่อกี้ที่ฉันสนใจเรื่องอะไรนะ
ถ้าเขาไม่ปกติแต่เขาขับรถนะ
อันนี้ก็อันตราย อันตรายมากนะคะครอบครัวต้องดูแล